ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องข้ามรุ่น
สวัสดีค่ะ ชื่อขนมเค้กค่ะ

รักกันมาหัวใจมันอยากเสนอ
รอแต่เธอเมื่อไรจึงจะสนอง
รักรักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตราจอง
ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้ไป
ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้นนะ
และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้
เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี
ไอ้ฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวกับเงาอะ
รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้นนะ
ถ้ารักกับฉันไม่เจออะไรอย่างเขา
แต่รู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา
ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดู
ฉันชวนมากัดก้อนเกลือ
ไม่มีวันเบื่อ รับรอง
หัวใจดีเด่นเลี่ยมทอง
ถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ
รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง
รักรักกันแม้หัวใจมันอยากจะตีตราจอง
ถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้
รั้งทรายงาน

ผลงานของคุณคือ
คะแนนมัน ขาดอีกเยอะแต่ก็คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะ

บอกว่าจากที่คุณมีอยู่แล้ว สาม คะแนนครับ
บวกกับคะแนนจากกรรมการ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คะแนน
รวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อีกนิดเดียว

เห็นอยู่ว่า สาม คะแนนจากการร้องเพลงข้ามรุ่นมันมันน้อยไปนิดนึงเนาะ

ค่ะ เพราะว่าเราเปิดหัวแบบดีมาก
แต่เราลืมดูสารรูปตัวเองว่า
อมึงโชว์ดีไม่ได้นะเพราะว่ามึงอ้วน

โปรดติดต่อไป